แม่บ้านประจันบาน
กลับเข้าสู่รายการแม่บ้านประจันบานกันต่อนะคะ

วันนี้เราสองคนนี้ทำงานคุ้มค่าตัวมากเลยนะ
เพราะว่าล้วงลึกจนแบบคุณผู้ชมเต็มอิ่ม

ความลับของน้องเนี่ยมันยังไม่หมดเลยอะ

แต่นี่ค่ะการที่เราจะไปล้วงลึกนะคะ

โลแห่งความลับค่ะเชิญ

คือมีช่วงหนึ่งที่ผมแบบประหลาดประหลาดไป

เออหงุดหงิดง่ายแล้วดูประหลาดไป

เปลี่ยนไปอะ เออซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าเราเปลี่ยนจริงหรือเปล่า เออดูเปลี่ยนไปเลยอะอะ
แล้วบังเอิญว่าไปเจอแม่ของเพื่อนคนหนึ่ง ลูกเขาเนี่ยก็คือเพื่อนเราเนี่ย
เคยโดนของ คือลูกเขาเนี่ยเคยเคยโดน แล้วพอเคยโดนแล้วก็คือเหมือนจะประมาณว่าแบบ เหรอ อ้อ
ก็จะเล่าอาการอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเนี่ยช่วงนั้นน่ะคนนี้เป็นอย่างนี้เลย อืม
เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้เราไปทำอย่างนี้อย่างนี้นะ
แล้วก็มีไปสวดพานยักษ์ เราก็ไปพอไปถึงเสร็จปุ๊บก็ ค่ะ อ่า
โอ้โหสวดพันยักษ์คนของขึ้นอะไรก็แล้วแต่อยู่ดีก็มีเกจิมอลงหนึ่งนะ
หยิบอะไรไม่รู้มาให้เราแล้วบอกว่า แขวน อืมแขวนไว้แล้วเขาก็เดินไป พึก ในมือ
หรอเขาเดินมาหาเราเอง เลย แล้วให้เราแขวนมา หาเราเองเลยอืม
แขวนแล้วก็คือทุกคนก็แขวนตอนนั้นหูแขวนเต็มคอไปหมด อืม
ก็พอใส่ไปแล้วก็ผ่านระยะเวลาไปก็ดีขึ้นอ่าอันนี้ผ่านไปเรียกได้ว่า
ผ่านช่วงเวลานั้นไปแล้ว อีก อีก เอาอีก เอาอีก เอาอีก
จับ อะนี่เลย ติดคุณแม่ อ๋ อ อะ ฮะคุณ เนี่ยนะติดคุณแม่
ผมคุยกับแม่ทุกวัน วันหนึ่งเนี่ยก็ คือเกินสี่ห้ารอบ ว้า ว
ต้องโทรคุยด้วยไหม อ๋อเหรอ เช้าโทรคุยสิ เช้าก็คุย
กลางวันคุยอยู่ไหนทำอะไรคือแม่ผมเนี่ยรู้หมดนะว่าวันหนึ่งผมจะไปทำอะไรบ้างแล้วกินอะไรบ้าง
อยู่ที่ไหนรู้หมดเลย หรือว่า ก็ ดีเนาะ แล้วคุณยังอยู่กับแม่หรือเปล่า
ไม่ได้อยู่ แต่ว่าเราก็แต่ว่าเราก็ไม่ได้อยู่ไกลกัน
บ้านเราไม่ได้ไกลกันบางทีเวลาผมซื้อรองเท้าผมต้องถามแม่บ้างเลยนะ
เฮ้ยผมจะซื้อรองเท้านี้นะดีไหมอะไรเงี้ย แล้วส่งรูปให้แม่ดู
คือบางอย่างที่ตัดสินใจเองก็ตัดสินใจเอง
แต่ว่าบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีไหมหรือคือหมายถึงมันคุ้มค่าไหม
หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะถาม คือเราส่วนมากเราก็จะคุยคุยทุกเรื่อง
ก็ดีแล้วแหละเหมือนกับว่าคุณแม่ก็ยังคืออยู่ในสายตาคุณแม่
ไปค่ะ ต่อไป อ่า อันต่อไป
นี่ เรื่องหน้าแตก คืออะไร มีบ้างไหม? เรื่องหน้าแตก
อืมมีครั้งหนึ่งเนี่ยผมไปถ่ายละครนางชฎาจำได้ไหม ค่ะ

ในเรื่องผมก็เลยไปซ้อม แต่คุณก็เล่นได้เล่นดี

เพราะเขาบอกว่าต้องมีฉากที่ผมต้องเล่น wakeboard
แล้วซึ่งแบบเป็นเจ้าของเก่งมาก

ก็ระหว่างนั้นก็จะมีแบบ

ว่ายน้ำไปโอ้โหเห็นพวกอุปกรณ์อะ แรม

ที่เห็นเนี่ยเราก็กะจะปีน ขึ้นคือคือตกน้ำแล้วปีน ขึ้นเลยเหรอ
ขึ้นไป อ๋อ นึกว่าแบบขึ้นไปแอร์ข้างบนอะไรอย่างเงี้ย เหยียบปุ๊บขา ขา

ล เออเสร็จเป็นบาดทะยักอะไม่เท่าไหร่ก็ซ้อมต่อไป เป็นบาดทะยัก แล้วยังซ้อมต่อ แล้วก็พอหายก็ซ้อมต่อ
เราก็ซ้อมแบบว่าซีเรียสจริงจังมากเลย

มีรายการโทรทัศน์ช่องหนึ่งตามมาถ่าย อะ

จะเอาแล้วนะห้าสี่สามกระโดด

คือหน้าแตกว่ามันถ้าไม่สวยอะ

แต่พอเอาจริงมีแบบว่าช่องอื่นมาขอแบบ
เฮ้ยวันนี้คุณบิ๊กจะแบบว่าถ่ายซีนนี้มันเท่มากเลย

กระโดด คือผมจะบอกว่าเวลาเราออกเนี่ย

พอห้าสี่สามสองกระโดดปุ๊บปัก

กล้องก็จับเต็มๆ แล้วก็เอา แล้วก็เอาไปใช้แล้วก็ออกด้วย แล้วไปออกแบบ อ๋อ แต่ก็เอาใหม่ แล้วเขาเอาไปใช้ไหม
รายการที่แบบรายการใหญ่จัดอะ แล้วบอกเขาไหม
หรือเปล่าอยากจะบอกอะไรรายการนั้นไหมที่เอาภาพนั้นไปออกอะ ก็ไม่เป็นไร
รายการสนุกแล้วคนดูสนุกก็ไม่ถือ อะ เรื่องสุดท้าย ไม่ถือไม่ถือ ให้ลองจับดู เอาเรื่องนี้ ทำไมอะ ไม่ได้ชอบหรอไม่ได้ชอบแบบว่าใน เออในเครื่องแบบ อันนี้แล้วกัน กลัวเครื่องแบบ ไม่ชมว่า หรืออะไร ไม่หรอกคือคือเหมือนประมาณว่า

เวลาผมขับรถไปอย่างเงี้ยดึกเราถ่ายละครเสร็จ

แล้วพอเราเจอด่านเสร็จปุ๊บเราก็แบบ

ลงไปปุ๊บแล้วเราก็
ต้องถ่ายรูปกับคนในเครื่องแบบ

สอง เราก็ง่วงบ้างอะไรบ้างนะ

ขับมอไซ ค์ขึ้นมา มานี่ มาถ่าย รูปด้วยครับผมออกมาด้วยปั๊บมา ถ่าย รูปอีก

แต่ว่ากลัวว่าถ่ายรูปเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้นอน
ถ้าสมมติแบบให้คนนึงแล้วก็ต้องให้ทุกคนนะเนาะ เออ

แบบยามที่หมู่บ้งหมู่บ้านอย่างนี้

ไม่คือเหมือนประมาณว่าเขาถามบอกว่ามาทำอะไร

คุณคุณเข้าบ้านแล้วเขาถามคุณว่าคุณมาทำอะไรอะ

ก็คือเคลียร์ว่ากลัวคนในเครื่องแบบไม่ใช่
เป็นสาวในเครื่องแบบได้ไหม ได้

แต่ขอถ่าย รูปเลยนะถ่ายรูปทั้งวันเลยชอบไหม

ก็ซื้อกล้องอันหนึ่งแล้วไปไหนก็ไป
หรือก็ทำ standee ตัวเท่าเรา เออ แล้วก็เอาเลยถ่ายเลยทั้งวันค่ะ วันนี้นะคะ สนุกเนอะคุยกันผ่านไปละสามวัน เออ
เดียวเองเนาะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องบิ๊กมากเลยนะ สำหรับแฟนๆนะคะที่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ติดตามผลงานน้องนะคะ ก็อย่าลืมติดตามผลงานละครด้วยนะ คะ ใช่

ก็น้องมาเปิดเผยความลับให้คุณผู้ชมได้หมดลงแล้วนะ
แต่ว่าไงนะถ้าเกิดว่าดูย้อนหลังที่ไหนคะน้องไอซ์

ค่ะวันนี้เราทั้งสามคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ